ปูปิสก็เน้นย้ำนะครับกับลูกทีมเมื่อวานว่า

อาเซียนนะครับเมื่อครั้งที่แล้ว
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อช่วงเดือนมกราคม
เมียนมาเป็นรองแชมป์เลยนะครับสำหรับชิงแชมป์อาเซียน

เรื่องสกอร์ดูจะขาดแต่ว่ากว่าจะได้ประตูจากเมียนมาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เกมก่อนหน้านี้เมียนมาก็แพ้เวียดนามในนัดสุดท้ายของรอบแรกมาศูนย์ต่อสาม
แต่ก็สร้างความกดดันให้กับเจ้าภาพเวียดนามด้วย
ก็เขาไม่กดดันเนื่องจากว่าเราเนี่ยเล่นทุกครั้งเราเป็นแชมป์มาตลอด
ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ย ใช่เรานี่กดดันแน่ๆอย่างน้อยเราต้องเข้ารอบชิงไง เรานี่สิ
แต่ส่วนของเมียนมาเนี่ยเขามาเต็มที่แล้วเขามาพัฒนาเหนือความคาดหมายมาก
เพราะว่าเขาก็จัดการกับอินโดนีเซียมาในรอบแรกอินโดนีเซียก็ไม่ได้เข้ารอบรองนะครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เขาจะเล่นแบบไม่กดดัน
และถ้าเกิดว่าเขานำไทยก่อนนั้นจะเป็นงานยากที่ไทยจะต้องเจอเกมวันนี้นะครับ
แต่ผมก็อยากจะดูเหมือนกันสถานการณ์ที่ไทยโดนนำนะครับ
มันจะเป็นยังไงเพราะว่าก่อนนี้เราก็เคยโดนนำมาในซีเกม
เราแพ้อินโดนีเซียไปนะครับแต่ว่าเราก็กลับเป็นแชมป์ได้
สถานการณ์แบบนี้น้องรุ่นใหม่ควรจะได้เจอบ่อย
จะได้แข็งแกร่งเหมือนที่รุ่นพี่นะครับได้ทำเอา
เพราะว่าชุดนี้อย่างที่ทราบกันเนี่ยก็ขาดตัวหลัก
กฤษดาสุภวุฒิจิรวัตรนะครับพวกนี้ไม่ได้มา
แต่น้องชุดนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับ

ครั้งจากการจัดการแข่งขันสิบสามครั้งนะครับ

ก็ถือว่าผลงานของเรายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ